ช่วงนี้ไปติดตามความพร้อมของคู่เอกของศึกยอดมวยไทยรัฐในวันเสาร์

ซึ่งเป็นเรื่องราวของศึกแห่งการไล่ล่า

เพราะมุมน้ำเงินเคยแพ้มาในศึกครั้งที่แล้ว
มาครั้งนี้เขามีทีเด็ดอะไรมาแก้ตัว
ติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ซัดกันมาแล้วนะครับวันนั้นโอ้โหสนุกตื่นเต้นมากๆนะครับระหว่างสุริยเล็กอบตกัมพีกับการกกรรมนา
ยกสามยกเดียวครับเป็นทางด้านของสุริยันเล็กนะครับที่เดินบทเดินบี้ใช้ความสดความแข็งแกร่งแล้วก็เอาชนะขาดลอยไปท้ายๆครับส่วนเที่ยวนี้จะเป็นหนังม้วนเก่ามาฉายใหม่หรือเปล่าผมเองไม่รู้นะ
ครับแต่ที่รู้ๆผมไปสืบลึกสืบจริงมาถึงค่ายมีบรรยากาศการฟิตซ้อมมาฝากรวมไปถึงบทสัมภาษณ์การแก้ทางมวย
ทั้งคู่เตรียมตัวฟิตซ้อมมาอย่างไรเนี่ยไปติดตามกันครับ Your time is up, my time is now. You can't ทุกคนรู้ดีว่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยต้องระวังให้ดีเลย
เพราะว่าสุริยเล็กเองเป็นมวยที่เตะขาต่อยหมัดหนักมาก

ก็ถ้าแม่นๆก็มีสิทธิ์นับน็อกเลยครับถ้า
ถ้าต่อยโดนนะครับมีมีสิทธิ์นับเลยมีสิทธิ์น็อกด้วย
อันนี้ถ้าเขาไม่บูมบามมั่วเข้าไปนะ
แล้วสี่ห้าเขาเร่งแน่เลยสี่ห้าเราจะต้านยังไง

ฟันลงไป
ปุ้งปุ้งปุ้ง
แรกที่แพ้มาเพราะว่าทำน้ำหนักเยอะไปหน่อย

แล้วเที่ยวนี้นี่สุริยะเล็กเดินเข้ามาจะถึงตัวการไหม

พอเราทำเราบล็อกเราให้เด็กเดินเข้าไปจิ้มเขา

เตะตีหน้าแล้ววางขวาแรงๆเข้าไป

เพราะฉะนั้นการวางแผนถ้าเขาทำได้
สุริยันเล็กอาจจะออกทะเลไปเลย
เชื่อเหลือเกินนะครับว่าไฟต์นี้สุริยันเล็ก

คงจะมีอาวุธหนักๆสวนกลับคืนมา

แฟนมวยเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี